ตลอดข่าวอาทิตย์นี้เปิดข้าวผัดรถไฟใส่ถาดและเกาเหลาชามยักษ์ที่ท้าให้คุณลอง
กิน กิน กินผัดไทยห้วยราช ยอดขายวันละหมื่น เรื่องรสชาติไม่ต้องบรรยาย
สุดยอดคุณยายมหัศจรรย์ที่เห็นแล้วต้องทึ่ง
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาความหรรษารอคุณที่หน้า